มาดูเหตุนี้ก็เกิดเป็นคำถามว่า
แล้วใครจะรับผิดชอบ

ขี่รถจักรยานยนต์พาหลานชาย

แต่ปรากฏว่าขณะขี่อยู่ตามถนนนี่แหละ
มีหมาตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถ

เสียหลักแล้วก็ล้มนะฮะ

แต่เจ้าของสุนัขไม่ยอมรับผิดชอบ

ผมไม่ได้เป็นคนปล่อยสุนัขออกมา
ทีนี้โอ้โหเจ้าของโพสต์ก็บอก
ก็ถามหาความรับผิดชอบจากใครดี

โซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักพอสมควรนะครับ

สอบถามไปยังเจ้าของเฟซบุ๊ก
ท่านนี้นามหมูอิ๋วซ่าเนี่ยนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลบ่อวิน
หญิงคนในคลิปเป็นพี่สะพ้ายของเธอ
วันเกิดเหตุนั้นกำลังจะส่ง

แต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ

ก็ได้ไปพูดคุยกับเจ้าของสุนัข
เจ้าของสุนัขปฏิเสธความรับผิดชอบ
และยืนยันว่ารถจักรยานยนต์ล้มไปเอง

เพราะสุนัขยืนอยู่ข้างเจ้าของตอนที่รถล้ม

เมื่อกี้คลิปมันก็เห็นอยู่นะคุณ

เนี่ยเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่เนี่ยวงกลมอยู่เนี่ยค่ะ

แล้วเห็นจังหวะไหมคือเปิดประตูบ้านออกมา

จังหวะนี้เปิดปุ๊บหมาวิ่งออกมา

แล้วไหนยืนอยู่ข้างก็วิ่งตัดหน้า ใช่ฮะ
นี่แหละครับเขาเลยต้องเอาคลิปนี้

แล้วก็เอาออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล

แล้วก็เมื่อไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
ภูทรบ่อวินตำรวจก็รับแจ้งความไว้นะ

ไม่สามารถเอาความผิดกับเจ้าของสุนัขได้
ซึ่งตัวผู้โพสต์เองนะฮะบอกว่า
ไม่ยุติธรรมที่พี่สะพ้ายและหลานชายของเธอต้องมาเจ็บตัวฟรี
ในเมื่อสุนัขตัวนี้มีเจ้าของ
เจ้าของก็ต้องควรรับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้น
เวลาจะเปิดประตูเวลาจะปล่อยสุนัขออกมา
ก็ต้องดูซ้ายแลขวา โดยเฉพาะบ้านที่มีถนนแบบนี้ นะฮะเธอบอกว่าอยากให้เจ้า ใช่
มารับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปฏิเสธความรับผิดชอบ
แม้ว่าขณะนี้ทั้งพี่สะพ้ายและหลานชาย

แล้วก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วก็ตามนะครับ

จะได้เรียกตัวทุกฝ่ายมาสอบสวน
แล้วก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ